อัปเดตข่าวบันเทิงเราก็อัปเดตเรื่องน้ำท่วมเราก็ขออัปเดตให้ฟังเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดค่ะไปเจอฟิล์มรัฐภูมิมาเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะคะว่าคุณฟิล์มเขาได้รับความเดือดร้อนอะไรกันบ้าง
คือเราก็เจอคุณฟิล์มนั่นแหละในงานฟิตติ้งละครเรื่องใหม่ค่ะ
เจ้าตัวก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เจอวิกฤตน้ำท่วมไม่ต่างจากพี่น้องในหลายพื้นที่เลย
คุณฟิล์มเนี่ยบอกว่าบ้านที่จังหวัดสระบุรีค่ะที่ให้คุณน้าคุณอาเป็นคนดูแลให้เนี่ย
ก็เพิ่งจะถูกน้ำท่วมไปสูงนู่นเลยคุณผู้ชมค่ะสูงถึงชั้นสองของบ้านเลย
เจ้าตัวค่ะยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ทันตั้งตัวจริง
ส่วนภาพที่เจ้าตัวนั้นลงพื้นที่ไปช่วยมอบของใช้ที่จำเป็นนะคะ
ให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนนั้นในการลงพื้นที่อันนั้นไปช่วยเหลือคนที่จังหวัดสุโขทัย
พร้อมส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ด้วยค่ะ
ก็โดนครับเละเลยครับผมก็ขึ้นชั้นสองครับมาไวจนแบบตั้งตัวไม่ทัน

เขาก็บอกว่าตาตุ่มแล้วโอเค

คิดว่าโอเคพอมันเริ่มมาแล้วค่อยย้ายกันแล้วกันอะไรอย่างนี้
แต่พอเจอเขาปล่อยจากอีสานจากอะไรลงมานี่
จากเหนือลงมานี่โหเราเรารับไม่ไหวเลย
คุณผู้ชมค่ะถ้าใครเจอวิกฤตเหตุการณ์น้ำท่วม

ก็ยอมรับเลยว่าโอ้โหตื่นเต้นจริงเลย
กับการได้มาร่วมงานกับทีมงานใหม่
เพราะว่าอะไรน้องเป็นนักแสดงอิสระแล้วนะจ๊ะ

เพราะว่ามีผู้ใหญ่จากหลากหลายค่ายนะ

ส่วนข่าวที่ออกมาบอกว่าคิดลาวงการ
เจ้าตัวยืนยันเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันผ่านมานานแล้ว

ก็นี่เป็นเรื่องแรกด้วยที่มาทำกับพี่ชอต
แล้วก็คือหมายถึงว่าเป็นเรื่องแรกที่เรารับงาน
หลังจากเป็นนักแสดงอิสระก็ตื่นเต้นครับ
เนื่องจากนี้เป็นงานแรกเนาะมันก็คือเป็นการเรียนรู้ของผม
ว่ามันจะต่างหรือว่ามันมีอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ครับ

ที่ให้สัมภาษณ์ไปอันนั้นหลายปีแล้วครับ
อันนั้นหลายปีแล้วเห็นพาดหัวข่าว
อาจจะมีสัมภาษณ์เมื่อวันก่อนเมื่อวานอะไรอย่างนี้
แต่จริงอันนั้นเป็นเรื่องหลายปีแล้วครับก็
ก็อันนั้นไม่เกี่ยวและไม่ได้อยากออกแล้วครับ

พอกลับมาทำงานที่นี่เรารู้สึกว่าเราก็มีผู้ใหญ่เมตตา

ก็ทำต่อแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นแล้วโอเคขึ้นมากเลยอะไรอย่างนี้

ก็ไปออกรายการก็พี่หนิงก็ทักว่าเออหน้าตาเราเนี่ย
ก็คุยกันเดี๋ยวต้องรอบอกผู้จัดการเลยครับ
พร้อมรับงานเสมอครับยินดีครับ
ฉันจับยามสามตาแล้ว น้องเป็นนักแสดงอิสระ ว่า
ฉันเห็นว่าน้องเนี่ยนะจะปังมากกว่าเดิม

เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์บ่อยนะหนูนะคะ

พี่ไม่ได้อยากดูคนเดียวพี่จะเอามาทำคอนเทนต์